เช้านี้เริ่มต้นกันที่ข่าวที่
อาจจะไม่สดใสมากเพราะว่าเป็นผู้ที่ประสบ

ในอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือจุดนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างเป็นพื้นที่รุ่มต่ำและเป็นพื้นที่รับน้ำ
หลายพื้นที่ประสบปัญหาแต่บางพื้นที่ไม่ประสบปัญหา เพราะ อาจ จะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของหลาย ๆ เรื่องแต่ ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อเพราะว่า ชาวบ้านเขาไปบนไว้ อ่า เพราะอะไร อ่าฮะ ครับ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ

ค่ะก็ไปรำแก้บนกันนะคะ

เพื่อเป็นการแก้บนของชาวบ้านอำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้ค่ะ

โดยชาวบ้านนั้นเคลื่อนขบวนรำกลองยาวมาที่วัดเขาพระทอง

พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้นะคะ
พระมหาอารยานันต์อานันโท
เจ้าอาวาสวัดเขาพระทองเล่าว่า
ชาวบ้านที่นี่มีความศรัทธาแรงกล้าต่อหลวงพ่อองค์ใหญ่

ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างได้ค่ะ
ความเชื่อของชาวบ้านในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยาก
โดยเฉพาะช่วงนี้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมอำเภอชะบวช
ทีนี้หลวงพ่อองค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน
เขาเลยมาขอขอพรจากหลวงพ่อองค์ใหญ่
ให้ฝนหยุดตกอย่าให้น้ำท่วมเป็นรอบที่สาม
แล้วสิ่งที่เขาขอก็นั้นทำให้เขาประสบความสำเร็จ

และอีกส่วนหนึ่งชาวบ้านที่มีความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
มาบนบานสารกล่าวขอโชคขอลาภจากหลวงพ่อองค์ใหญ่
แล้วก็ได้โชคลาภตามที่เขาปรารถนา
จึงมารับกองยาวมาแก้บน
ที่วัดเขาพระทองถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะ
อายุมากกว่าแปดร้อยปีแล้วนะคะ
มีพระพุทธรูปสีทองจำนวนมากถึงยี่สิบเก้าองค์
ซึ่งพระพุทธรูปเหล่านี้ประดิษฐานอยู่รอบภูเขาทางด้านทิศตะวันออก
ตามตำนานเล่าว่าในสมัยที่มีการสร้างพระบรมธาตุ
พระนครศรีธรรมราชนะคะ
พระนางเหมะชาลานำของสิ่งของและคนมาช่วยก่อสร้างพระบรมธาตุ
มาพักระหว่างทางเลยสร้างพระพุทธรูปสีทองขึ้นในจุดนี้
บรรดาพระพุทธรูปสีทองมีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ
ชาวบ้านเลยเรียกว่าหลวงพ่อองค์ใหญ่
จากนั้นบริเวณนี้ด้านผนังถ้ำของหลวงพ่อยังมีรอยฝ่ามือขนาดใหญ่

เป็นที่อัศจรรย์ใจแก่ผู้ที่ไปกราบสักการะเป็นอย่างมากค่ะ อืมครับ